ผ่านมา สองกันยายนมีหมายเรียกจากสภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรี
แต่ก่อนหน้านั้น ยี่สิบเก้า สิงหาคมมีหมายเรียกจากสภ.เมืองเชียงใหม่
ส่งมาถึงบ้านเลยเหรอ วันนั้นใครรับหมาย ค่ะ
คุณแม่อีกแล้ว คุณพอน้องลงไปเรียนเนี่ยใช่ไหมคุณพ่อทำงาน
คุณแม่อยู่ที่บ้าน เข้าดึก แม่ก็ทำงานแต่เข้าดึก ค่ะ
หมายเรียกพวกนี้ตำรวจต้องมาส่งเองใช่ไหมอาจารย์เดชา

แต่แต่ของชนบุรีจดหมาย
เขาส่งมาทางจดหมายด้วยแต่ของเชียงใหม่ ตำรวจพื้นที่มาที่บ้าน ตำรวจ
มาคนละวันใช่ไหมวันหนึ่งก็ที่มาก่อนเลยคือยี่สิบเก้าสิงหา นี่ของอ่า ยี่สิบเก้าสิงหานี่ของเชียงใหม่ ค่ะ
แล้วมาหลังยี่สิบเก้าสิงหาคือสองกันยานี่ของบ้านบึงชนบุรี ค่ะ
เอาบ้านบึงชนบุรีก่อนล่าสุดสองกันยาเนี่ย อันนี้รอบที่สองแล้วที่มา

ก็ก็ยังไม่ ไม่สบายใจครับตั้งแต่เกิดเหตุไม่สบายใจแล้ว
แล้วสองกันยาก็มาจริงที่เราคุยตรงบ้านบึงชนบุรีกับ
ซื้อจักรยาน มอเตอร์ไซค์จักรยาน อ่า

เขาบอกเขาหลงเชื่อสั่งซื้อจักรยานไปหนึ่งคัน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบวกค่าส่งอีกสี่ร้อย
รวมแล้วก็สองพันกว่าบาท ตรงนี้ได้คุยกับใครบ้างหรือยังผู้เสียของผู้เสียหาย ค่ะ ครับ

ยังติดต่อไม่ได้แต่ติดต่อทางสภ.บ้านบึงชลบุรีแล้ว
ยังยังไม่ได้โทรไปเพราะตอนนี้เราเมื่อเมื่อที่เราได้รับหมายเราเราไปที่ธนาคารก่อน
อะไรอย่างนี้เราไปขอคำปรึกษาจากเขาก่อน
แต่เรายังเพราะเราได้รับหมายบ้านบึงที่หลังเชียงใหม่ไงคะ
ทางบ้านบึงนี่ให้ไปหายี่สิบกันยายนนะสิบโมงเช้า

ดูสองอันในหมายไม่มีมันต่างกันเลยเห็นไหม หมายของบ้านบึงนี่มีรายละเอียดอ่า

อันนี้เลยไม่รู้ว่าไปโกงเรื่องอะไรยังไง

แต่ที่เชียงใหม่เนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ส่งมาเนี่ย
เขาแจ้งข้อหามาบอกทางนู้นเนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้เนี่ยข้อหาช่อกงทรัพย์

แต่เห็นน้องบอกได้คุยแล้วใช่ไหมทางเชียงใหม่

วันนั้นที่ที่มาที่บ้านเชียงใหม่นี่คือ ปรายศนีย์หรือว่าจดหมาย

ตำรวจมาวันนั้นมาที่บ้านแม่ทำแม่อยู่บ้านแม่

ตกใจเลย ว่าโห ไปยันนู่นเลยเหรอ

ก็คิดว่าเขามาทำไม

เขาถือใบอะไรมา

ก็ไปถึงหน้าประตูรั้วเขาก็บอกว่า
หมายเรียกหมายเรียกนางสาวกมลชาติสุขเทียมอะไรอย่างเงี้ย
หมายเรียกลูกสาวค่ะอ่าหมายเรียกลูกสาวแล้วหลังจากนั้นยังไง

ให้ให้ไปตามหมายเรียกนะไม่งั้นเขาจะออกหมายจับลูกเราแล้ว

หนูก็เลยถามว่าสองใบเลยเหรอทำไมมาพร้อมกัน
วันนั้นเขาเอามาให้สองใบเหรอค่ะหมายถึงเฉพาะเชียงใหม่เหรอค่ะ

ก็คือว่าเคสเดียวแต่สองใบแล้ว

เรียกสองครั้ง เรียกสองครั้ง อ๋อ เรียกสองครั้งแล้ว เรียกสองครั้ง

อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มาก็ ก็หมาย จับแล้วดิ ก็ออกหมาย จับ
ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้สอง

แล้วแล้วได้คุยกับทางทางผู้เสียหายเขาแล้ว

เห็นบอกเป็นตั้งสามเกือบสามหมื่นเลยเหรอ

คือเท่าที่ได้ฟังกับกับเพื่อเพื่อเดี๋ยวจะจะได้ผมจะได้ช่วยสรุปเรื่องราวด้วยนะ

น้องเอบอกว่าทางเชียงใหม่ที่ได้คุยกับเขาเนี่ย เขาก็เหมือนกับถูกหลอกอีกทีนึง
ให้ทำการแพ็คสินค้าอะไรก็ไม่รู้แต่ระหว่างที่เขาทำงานให้กับทางนั้นเนี่ย
ต้องโอนเงินไปให้ด้วยโอนไปโอนไปจนโอนไปสองหมื่นเก้า ครับ
น้องเอบอก กับคุณแม่บอกไม่เกี่ยวโดนหลอกเหมือนกันโดนเอาบัญชีไปใช้เขาบอก
ไม่สนใจเพราะว่าเขาถือว่าเขาถูกหลอกให้โอนเข้าบัญชีนี้เนี่ยจะต้องไปชดใช้เขาเท่านั้น
แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่หรือน้องเอบอกว่าโอ้โห จากสระบุรีไปเชียงใหม่เองมันก็ลำบากอยู่
ไหนจะบ้านบึงชลบุรีอีกตอนนี้ ทาง ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
อยู่กับเราที่เปิดปากนะครับท่านพลโนตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้บังคับการครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ

มากนะครับท่านที่กรุณาได้ให้พูดคุยกัน

ท่านพอจะทราบเรื่อง พอจะทราบเรื่องคดีของของน้องชั้นม หก แล้วใช่ไหมฮะที่สระบุรี
เรียบร้อยครับผมผมได้ดูสำนวนนะครับ

แต่ว่าอันนี้เป็นความเดือดร้อนของน้อง
ก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับผมจะส่งประเด็นไปสอบที่สระบุรีให้ครับ
อ๋อโอ้โหดีเลยนี่คุณพ่อคุณแม่
น้องนะ ท่านผู้บังคับการเชียงใหม่บอกเดี๋ยวจะ
ทำคดีไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ยังไม่ได้โอนนะครับแต่ว่าสอบประเด็น คือเนื่องจากว่า
เราพิจารณาดูเบื้องต้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยน้องอาจจะถูกหลอกเหมือนกันนะครับ
ก็จะก็จะเดี๋ยวจะขอสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับโดยจะมอบหมายท่านให้เขาออกเป็น สอบ
เมืองเชียงใหม่ เพราะฉะนั้น ครับ ยังโอนไม่ได้เพราะที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับ แล้วก็
อีกแบบหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราดูให้ครับ ครับ ท่าน ครับ
ท่านผู้กำการครับอย่างนี้เท่ากับว่า
ให้รอประสานงานกับใครอะไรอย่างเงี้หรือว่าประสานงาน
หรือว่ารอทางสระบุรีเรียกมาอีกทีนึง

เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับทางภูมิกับพุทธบาทนะครับ
ซึ่งเขาอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านหมออยู่แล้วนะครับ
ทางทางภูมิกับพุทธบาทจะเป็นคนติดต่อประสานงาน
แล้วก็รับประเด็นจากทางเชียงใหม่เพื่อไปสอบปากคำให้นะครับ ครับ